ต้นข่าวสารของเราวันนี้นะฮะไปดูเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับ
เห็นภาพจากเหตุการณ์แล้วต้องบอกว่าน่ากลัวมาก
คือเป็นถังเก่าเก่าอะแต่มันเป็นถังน้ำมันอะ

น้ำมันที่มันหลงเหลือข้างอยู่นะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ขอกำลังเสริมด้วยนะ
หมดหลายคันแล้วค่ะยัง ลมแรงด้วยค่ะ
นี่เป็นภาพในมุมของคนที่เขาไลฟ์เฟซบุ๊ก ค่ะ
พร้อมกับขอกำลังเสริมขอความช่วยเหลือไปด้วยนะครับ
มีภาพอีกหลายมุมนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยดูไปนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

เป็นบริษัทที่เป็นโรงงานรีไซเคิลถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตร

นี่ฮะระดมฉีดน้ำดับเพลิงเข้าไปนะครับ
โรงงานแห่งนี้อยู่ในพื้นที่โครงการแถวแถวคลองแปดลำลูกกาปทุมธานีนะครับ
ระดมรถฉีดน้ำในพื้นที่ใกล้เคียงยี่สิบกว่าคันนะครับ
คือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบสองไร่นะฮะเจ็ดร้อยตารางวานะครับ
มีถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรเก็บอยู่เยอะไปหมดเลยนะครับ

เพราะว่าถังน้ำมันที่เป็นถังที่จะมารีไซเคิลเนี่ย
มันก็มีน้ำมันข้างอยู่ด้านใน
มีน้ำยาล้างถังที่อยู่ข้างในโรงงานด้วย
มีคนบาดเจ็บหนึ่งคนถูกแรงระเบิดของถังน้ำมันเนี่ยกระเด็นใส่นะฮะ
เจ้าของโรงงานบอกว่าขณะเกิดเหตุไม่มีใครทำงานอยู่นะครับ
เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะครับเป็นช่วงกลางคืนด้วย
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
จุดเริ่มต้นมาจากห้องพ่นสีถังน้ำมัน
ด้านในมีน้ำยาล้างถังซึ่งเป็นวัตถุไวไฟด้วย

เว้นล้างไงครับที่เอามาล้างถัง อ๋อเรามาล้างถังนะครับ

ประมาณเจ็ดร้อยตารางวา เจ็ดร้อยตารางวาเพลิงมันลุกไหม้
ต้นเพลิงจากตรงไหนครับพี่ครับ น่าจะไฟลัดวงจรตรงห้องพ่นสีอะครับ อ๋อ
ห้องพ่นสีถังเหรอครับพี่ตอนนั้นมีคนทำงานอยู่ไหมครับ
ไม่มีไม่มีใครมีวันนี้วันหยุด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ นี่เป็นภาพวันนี้นะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับเพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไป คาดว่าจุดต้นเพลิงก็มาอย่างที่เจ้าของโรงงานบอกนะฮะ
เป็นจุดห้องพ่นสีถังนะครับเพราะมีคนได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดออกมาจากห้องนี้นะครับ
ก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้นี่ฮะถังแบบนี้ครับ ค่ะ
ถังสองร้อยลิตรนี่นะฮะเป็นถังน้ำมันเก่านะครับ
เสียหายหมดนะฮะถังนี่ก็ยังมีที่อยู่ด้านนอกก็มีด้านในก็มีนะครับ
แต่ตัวอาคารนี่พังเสียหายหมดเลยฮะ ใช่ค่ะเจ้าของโรงงานบอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นวันหยุดของโรงงานพอดีนะคะ